มีเหตุคนร้ายใช้ปืนบุกเดี่ยวเข้าไปจี้ชิงทรัพย
ร้านขายของชำย่านชานเมืองหาดใหญ่นะครับ
และปรากฏว่าตอนนั้นลูกชายเจ้าของร้านก็ออกมาเจอ
แล้วก็ตามไล่จับกลุ่มกันนะครับ
โดยตามไปจับกลุ่มโดยตามไปโดยตามคนร้ายไป
ปรากฏว่าคนร้ายก็ใช้ปืนข่มขู่อีก
และครั้งนี้ตำรวจสามารถที่จะจับกลุ่มคนร้ายได้
พอนาทีการจับกลุ่มและลูกชายเจ้าของร้านมาเจอคนร้าย

เขาซัดเลยนะฮะไปดูวินาทีนี้กันครับ
สุดหล่อ

ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา กันกันกันก่อนกันก่อนกันก่อนกันก่อน แนบคืนดิมันแนบคืนจริงไหมนี่ นั่งลงนั่งนั่งนั่งลงนั่งนั่งนั่ง นั่งลง นั่งนั่งไปนั่งไป ใช่ไหมนั่งเสียหายใช่ไหมครับ

เงื้อมหมัดนะฮะตำรวจห้ามไว้ได้ก่อนนะครับ
เป็นนาทีที่ตำรวจควบคุมตัวคนร้าย
คือนายสมโชคปราบปัญจะกลับเข้าไปตรวจค้นที่บ้าน
โดยลูกชายของผู้เสียหายปรีเข้าไปจะชกหน้าระบายแค้น

ก่อนหน้านี้นายสมโชคได้เข้าไปจี้ชิงทรัพย์ร้านขายของชำ
ที่ตั้งอยู่บริเวณปากซอยเพชรเกษม สามสิบแปด ซอย หก
เขตเทศบาลเมืองควนลังย่านชานเมืองหัดใหญ่
ซึ่งมีนางซอฟียะหมันเบนหมัดอายุ หกสิบ ปี

จากนั้นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณเกิดเหตุ
จับภาพคนร้ายขณะหลบหนีได้อย่างชัดเจน
ช่วงเกิดเหตุการณ์ลูกชายเจ้าของร้าน
ก็ขี่รถไล่ติดตามคนร้ายไปนะ
ซึ่งขี่รถเข้าไปภายในซอยสามสกุลซอยสิบ
แล้วก็จอดรถหน้าบ้านเช่าเลขที่ สามสิบสาม
คนร้ายก็ได้ชักปืนออกมาข่มขู่แล้วก็ขี่รถหนีไป
จึงรีบแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้
เพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นบ้านของคนร้ายนะครับ
ด้านตำรวจสภหาดใหญ่ก็เร่งติดตามไล่ล่าคนร้าย

บนถนนศรีภูวนาศในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
แล้วก็ควบคุมตัวไปยังบ้านเช่า
ค้นในตัวพบเงินสดของกลาง

เพราะว่าคนร้ายบอกว่าโยนทิ้งไปแล้วนะครับ
จากการตรวจค้นภายในห้องเช่ายังพบพืชกระท่อมอีกหนึ่งมัด

เพราะว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมาเหมือนกัน
จึงควบคุมตัวส่งสภหัดใหญ่เพื่อสอบสวนขยายผล
รวมทั้งยังได้นำตัวน้องชายไปสอบสวนอีกคนนะครับ
เพราะต้องสงสัยว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการก่อเหตุชิงทรัพย์ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ด้วยครับ
ด้านเจ้าของร้านขายของชำบอกว่า
คนร้ายเข้าไปจี้ชิงทรัพย์โดยขึ้นลำกล้องเหมือนจะยิง
ตนเองก็เลยยอมส่งเงินให้
โชคดีว่าในที่สุดตำรวจตามจับคนร้ายรายนี้ได้
ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
ถูกคนร้ายใช้ปืนจี้ชิงทรัพย์
โดยครั้งแรกเหตุการณ์ที่ร้านของเขาก็เกิดขึ้นเมื่อเดือนก่อนนี้เอง
ก็ถูกคนร้ายใช้อาวุธบุกจี้ชิงทรัพย์ในลักษณะแบบนี้

คุณแม่ของเจ้าของร้านขายของชำก็เล่าให้ฟังนะครับ